ชื่อคุณยาวขนาดนี้ฮะ ชื่อยาวมากสร้างสรรค์จริงๆ ก็ถ่ายคลิปขณะให้เจ้าตัวนั่วเนี่ยเลี้ยงกิ่งไม้อยู่บนจมูกนะคะ ส่วนเจ้าข้าวคั่วก็ให้คาบถังน้ำพลาสติก เพื่อเป็นการลงโทษที่ทั้งสองเนี่ยแอบไปเล่นคลุกขี้ไก่นอกบ้าน เนื้อตัวมอมแมมค่ะ โดยเจ้าของก็หมดหนทางจะลงโทษก็แบบว่าแม่ก็เชื่อว่านี่เป็น
หนทางในการฝึกสมาธินะลูก ก็ลงโทษแบบนี้นะคะ แต่ดูแล้วเจ้าข้าวคั่วคงสมาธิแตกซ่านค่ะก็สุดท้ายทำถังน้ำพลาสติกหล่นจากปาก เมื่อเจ้าของบอกว่า แม่เชื่อว่าวิธีการนี้จะทำให้ทั้งสองเลิกเล่น ขี้ ได้ อืม เล่นขี้ ได้
ผมก็ฮาฮะถ้าผมคาบอะไรอยู่ผมก็ทำตกเหมือนกันคุณแม่
แหมคุณแม่เล่นสั่งสอนซะฮากลิ้งขนาดนี้